สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาคงเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของใครหลายๆคนนะครับแต่ว่ามีหลาย
ไปด้วยคราบน้ำตานะครับจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นตลอด
สัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างเช่นที่ประเทศเมียนมาครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้รัฐบาลประเทศนี้
ต้องเร่งออกยุทธศาสตร์ สาม อย่าง

ห้ามทำเหมืองหยกในเขตเสี่ยงภัย

เกิดเหตุดินถล่มในพื้นที่ดังกล่าวแล้วถึง แปด ครั้งเลยทีเดียวครับ

ทราบกันดีนะครับว่าเป็นบริเวณที่มีสภาพอากาศแย่ที่สุดในโลกครับ
พยายามที่จะแสวงกำไรจากวิกฤตเช่นนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ด้วยการจำหน่ายเทคโนโลยีพยากรคุณภาพอากาศให้แก่ประเทศจีน
ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันพยากรมลพิษทางอากาศล่วงหน้า สี่สิบแปด ชั่วโมง
สำหรับการพยากรคุณภาพอากาศนั้นก็จะเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลจีน
ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนปิดโรงเรียนท่าอากาศยานโรงงานจำกัดยวดยาน
รวมไปถึงเลื่อนจัดงานต่างในประเทศ

เนื่องจากมลพิษในอากาศสูงกว่าค่ามาตรฐานความปลอดภัยถึงสองเท่า

มีประชากรประมาณ สิบสี่ ล้านคนทำให้ต้องสั่งปิดโรงเรียน สาม วัน
มลพิษเหล่านี้มาจากท่อไอเสียรถยนต์ถึง แปดสิบ

เพราะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่สามารถที่จะลอยตัวเหนืออากาศที่เย็นได้
ส่วนที่เม็กซิโกครับภูเขาไฟโคลิมายังคงปะทุเท่าฐาน
แล้วก็หมอกควันพ่นสู่ท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องนะครับ
ภูเขาไฟลูกนี้อยู่บริเวณวงแหวนแห่งไฟ
ซึ่งเป็นหนึ่งในภูเขาไฟสิบสี่ลูกของเม็กซิโก
ที่ยังคงคลุกกุ่นแล้วก็ปะทุอย่างต่อเนื่อง

กลับต้องเผชิญกับพายุหิมะกระหน่ำอย่างหนัก
ต้องประกาศภาวะฉุกเฉินถึงหกสิบสามเมือง
ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ไม่น้อยหน้านะครับ
ที่นี่ต้องเผชิญกับพายุธนาโดถล่มหลายเมือง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายสิบคน
พายุลูกนี้ทำให้ประชาชนหลายล้านคน

ถนนหลายสายไม่สามารถที่จะสัญจรได้
เนื่องจากถูกปกคลุมไปด้วยหิมะน้ำแข็งแล้วก็น้ำท่วมครับ
แต่บนความหดร้ายของภัยธรรมชาติ
ก็พบเห็นความใจบุญได้เช่นกันนะครับ

หลังมีผู้ใจบุญนิรนามให้ลอตเตอรี่ สองพัน ฉบับ
ไว้ในลิฟต์ของสารวาการจังหวัดโทชิงิ
ทางตอนเหนือของกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
โดยขอให้นำเงินไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเมืองนี้

โดยในถุงมีลอตเตอรี่รวมกว่าหกแสนเยน
หรือว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ
ปิดท้ายกันที่ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ส่งท้ายปีแพะครับ
คนไทยสามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
นั่นก็คือปรากฏการณ์ดาวหางแคทเทอลิน่า
ซึ่งเคลื่อนที่จากท้องฟ้าทั้งซีกโลกเหนือ
ในช่วงก่อนรุ่งเช้าก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นของวันปีใหม่นะครับ
นอกจากนี้ยังสามารถที่จะมองเห็นดาวเคราะห์ได้อีกสามดวง
นั่นก็คือดาวสุกดาวอังคารและดาวพระฤหัสบดีครับ
และนี่คือภัยธรรมชาติรวมไปถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คงยังต้องจับตาต่อเนื่อง
ภัยธรรมชาติรวมถึงปรากฏการณ์ต่าง
พร้อมที่จะเกิดกับคุณผู้ชมทุกเมื่อ
เพราะว่าภัยเหล่านี้นั้นเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ